มาเด้อมาฟังหมอลำค่ะ

สาวน้อยลูกครึ่งห้องหมอลำมวลแห้งค่ะ
มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล หอบฝันเอารถมาส่ง ให้ได้
ป๊าดเทิงงามเทิงฮ้องเพลงม่วน
อีหลาเป็น เอออีหลาชื่อว่าอีหลาโซเฟีย

น้องโซเฟียค่ะอยู่ที่บ้านนาคำดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะ
อายุสิบเอ็ดขวบค่ะ
น้องเนี่ยร้องเพลงเพราะและไม่ใช่แบบไปประกวดร้องเพลงธรรมดานะ
ใช้การร้องเพลงช่วยแม่ขายส้มตำ

นี่น้องโซเฟียนะคะชื่อว่าโซเฟียมาเนียนค่ะ

เรียนอยู่ชั้นปห้าโรงเรียนอนุบาลทองสตาร์

เป็นการร้องอยู่หน้าร้านขายของชำในหมู่บ้าน
ช่วงนั้นญาติญาติกลับมาจากกรุงเทพก็เลยกินเลี้ยงกัน

หลังเลิกงานเนี่ยกลับบ้านช่วยงานบ้านตลอด
ช่วยแม่ขายส้มตำช่วยทำอาหารไปขายที่ตลาด
ช่วงที่คนรอเริ่มเยอะ
คลายความรู้สึกของคนรอด้วยกัน
โซเฟียซัดไปลูกซัดไปลูกฮ้องไปลูกจักสองสามเพลง

ทำไมต้องให้คนม้วนไปม้วนมามันลำบาก
มวลหมายถึงมีความสุขค่ะ
แฮปปี้ค่ะแฮปปี้เนาะ

เอาน้องโซเฟียร้องเพลงมาตั้งแต่ห้าหกขวบนะคะ
ชอบร้องเพลงลูกทุ่งและเพลงหมอลำเป็นชีวิตจิตใจ

อ้าวสาวอีสานก็ต้องชีวิตจิตใจนะคะ

คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วน้องหน้าตาน่ารักมาก

ถ้ามีงานติดต่อน้องไปได้เลยนะคะ
งานร้องเพลงงานโชว์ตัวสมทบทุนการศึกษาให้กับน้อง

มีให้ได้ติดตามอีกแล้วครับท่าน
นะไปอุดหนุนน้องเขาได้
ส้มตำส้มตำค่ะแล้วถ้าผู้ใหญ่ใจดี
ในห้างในห้างในห้างอยากจะผลักดันอยากจะส่งเสริมน้อง
เดี๋ยวนี้เขายังทำอีกเหรอ

พูดอย่างนี้คุณผู้ชมเขารู้หมด

หรือว่าจะไปประกงประกวดอะไรได้หมด
ถึงเยาววัยของเรา
เอาเป็นว่าแม่เอ้ยเตรียมเด้อคุณแม่เอ้ยคุณแม่พิษยาเตรียมเด้อ
สิบ่ได้เฮ็ดตำบักหุ่งละตอนนี้สิได้นำน้องไปออกงานต่างๆ

ไปคุยกับแม่เขาไปไปคุยกับแม่เขาสองคนไป
ก็ดีใจกับแม่เขาไงได้ลูกหน้าตาดีร้องเพลงเพราะ